จะล้านแล้วยังใกล้ละ ดูที่สงกรานต์ฉันดูอยู่ เช็คก่อน
แต่ยังไม่มีใครติดต่อสงการได้เลยนะฮะ มีคนฝากติดต่อสงการบอกว่าช่วยรับโทรศัพท์หน่อย
เขาก็ไม่รับนะ จริงๆนี่ยอดเขาก็เก้าแสนกว่าแล้วเนาะก็ไม่ ผมรู้นะคุณจะพูดถึงอะไร
แต่ก็ยังไม่คุณสงกรานต์ก็ยังไม่ค่อย เก้าแสนสอง เหรอทำไมของฉันเก้าแสนสองแล้วล่ะเก้าแสนสองพันละเออเนี่ย เก้าศูนย์สองเค ละนี่ก็เกือบล้านแล้วอีกแสนหนึ่ง เก้าแสน เก้าแสนหนึ่งพัน
เรื่องของเรื่องเนี่ยมีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้กับแมทพิรณีอย่างต่อเนื่อง
พ่อมาไปเรียกเขาพ่อไม้เหรอพ่อไม้สงกรานต์เตชะนรงค์ เคยแต่งงานแล้วหย่าไม่เรียกพ่อไม้เรียกอะไรล่ะ หนุ่มสงกรานต์ได้โพสต์ภาพลงไอจี
เป็นภาพมือปริศนามาให้ฉัน
เน็ตเนี่ยได้ลุ้นกันอีกแล้วไหนมือปริศนา

นะนี่ไงเขาเขียนว่าทยอยหาวัตถุดิบที่สุดจริงๆในบริเวณเขาใหญ่
ร้านเราเล็กจะต้องสดจริง
พวกเราจะพยายามให้สุดความสามารถนะจ๊ะ
นั่นนางสร้างไอ้นั่นไงเตาพิซซ่าไม่ใช่เหรอเตาพิซซ่าแบบใช้ถ่านอะ

คนเก่งหล่อนฉุดหรือใครฉุด
ซึ่งรูปดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้หญิง
สาวเพราะผิวขาวแล้ว ก็มี นิ้วเนี่ยอ่า หนึ่ง
เรียวยาวขนาดที่ถือผลไม้บนฝ่ามือ
ถ้าสังเกตดีที่นิ้วนางข้างซ้ายเนี่ย
สวมแหวนอีกด้วย โดยมี

โดยมีข้อความใต้ใต้รูปอย่างที่เมื่อกี้บอก
ยอยหาวัตถุดิบที่สดสุดจริงบริเวณเขาใหญ่

งานนี้หลังจากที่สงการโพสต์รูปไปเนี่ย
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลย
ที่หนุ่มสงกรานต์กำลังศึกษาดูใจกันอยู่นี่เอง
ใช่ไหมล่ะก็ไม่รู้ว่าเบอร์เขา ใช่เหรอ ไม่ ทราบฮะ

แต่ส่วนหนึ่งสงการก็โพสต์กำกวงเหมือน
จงใจใช้เป็นกลยุทธ์ในการตลาดโปรโมทร้านอาหารหรือเปล่า
ไม่รู้คือไม่เข้าใจโพสต์กำปวงทำไม
แบบทำแบบว่า มันเกี่ยวเหรอวะ
นี่อ๋อนี่ไงอ๋อเห็นแหวน
และมืออันที่เป็นนั่นล่ะถือผลไม้ก็แหวนอันนี้เหมือนกัน ใช่
เก่งเนาะไม่กลัวเก่งจริงๆอีแอง

แต่ลักษณะมือกับแหวนมันคล้ายกันคุณแม่ดูสิ
ไม่กันกำลังจะเปิดร้านอาหารบนบนซ่าไม่ใช่เหรอ
นี่ก็คงจะโปรโมทแต่หล่อนไปโฟกัสแหวนอีก
ใช่แหวนเดียวกันหรือเปล่าล่ะก็ดูถ้าแหวนเดียวกันก็ใช่
ไม่เห็นเป็นไรเลยเขาเป็นแฟนกันอะทำไมอะ
เออไม่เห็นผิดเลยถูกปะ
นี่ไงคุณแม่แล้วคุณแม่ว่าแหวนเดียวกันไหมล่ะ ไม่รู้
จะแหวนเดียวกันหรือไม่แหวนเดียวกันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมอะ
เขาบอกว่าบางคนขณะที่ความคิดเห็นบางส่วนก็มาแซะว่า
แค่แซวขำนะนะสดของเรา
แต่บางที่เก่าขึ้นลาของคนอื่นว่ะ

เขาแอบด่ากันเหรอเธอ

กัสผิดที่ โอ้แองจี้มีหล่อนนั่นแหละโฟกัสไปแคปรูปไป

แล้วก็หาใหม่ก็ไม่ได้เหรอ

ไม่เคยไม่มีฉันไม่เคยมีแฟนไม่เคย

อยากเห็นปะล่ะเดี๋ยวตอนเย็นไปส่งพี่ม้าที่รถสิ

ก็ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องที่น่าปราบปลื้มใจด้วย

ซึ่งหลายคนก็คงจะทราบข่าวเลยนะคะ

มันเกิดตลอดเกือบทุกปีเลยนะที่แคลิฟอร์เนียนี่

คราวนี้ก็ไปปลาเข้าไปสองแสนไร่
คุณลองคิดดูสิไหม้ก็ไปอยู่นั่นน่ะนะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่า
ซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะได้ผลกระทบจาก
ไฟไหม้ป่านะวูซี
ซึ่งก็เรียกได้ว่าโดนไหม้กันไปไม่เหลืออะไรเลยทีเดียวนะคะ

ท่านบอกว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะได้สูญเสียอย่างหนักหน่วง
แต่ทั้งคู่ก็บริจาคเงินนะคะ
เพื่อที่จะเยียวยาผู้ประสบภัยจำนวน ห้าแสนเหรียญสหรัฐ
ก็ราวๆสิบหก ล้านเนี่ยกลับไปให้ด้วย

ด้านตัวแทนของไมลี่เนี่ยออกมาเปิดเผยอย่างนี้นะคะว่า
ชุมชนแล้วก็ในเขตที่เธออยู่เนี่ยนะครับ
เป็นเขตพิเศษสำหรับทั้งคู่มากเลยนะฮะ
ก็ยังอยากจะตอบแทนนะฮะนะ
สถานที่ที่สร้างความทรงจำที่สวยงามเนี่ย

ด้วยการบริจาคเงิน สิบหก ล้านบาทนี่แหละค่ะ
ก็ต้องเป็นผ่านมูลนิธิแฮปปี้ฮิปปี้นะของไมลี่
เพื่อที่จะเป็นเวทมนต์ที่จะช่วยฟื้นฟูมาริบูกลับมาใหม่
นอกจากนี้เนี่ยหนุ่มเหลี่ยมนะฮะ
ก็ยังแชร์ภาพส่วนหนึ่งของเขาอย่างที่คุณเห็นนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
เป็นภาพบ้านที่เขาเนี่ยที่โดนเพลิงไหม้ไปเห็นป่ะ
แล้วเขาเขียนอย่างนี้ว่าแปลแล้วนะ
ใจสลายไปสองสามวันเลยล่ะ
นี่คือสิ่งที่เหลืออยู่ในบ้านของผม
ก็ได้สูญเสียบ้านของพวกเขาไปนะคะ
ผมก็ได้ส่งใจไปถึงทุกคนที่ได้รับผลกระทบในไฟป่าครั้งนี้เนี่ย
แล้วก็ความมหัศจรรย์ของมันเนี่ยนะฮะที่ได้เห็นทุกๆคนในชุมชนเนี่ยช่วยเหลือกัน
แล้วก็เหตุการณ์ที่แบบว่าเกิด ขึ้นให้มันกลับมาใหม่ได้เลยที เดียว อืมอะ โอ เคปุ๋ย พรทิพย์ก็
ไม่ทีนี่ จบ นี่ครั้งนี้ ครั้งนี้เอาอีกแล้วเหรอ ครั้งที่แล้วก็หนีหนีไปอีกที ครั้งนี้ ต้องพาแบบว่าปุ๋ยพรทิพย์ต้องพาครอบครัว
บ้าน เขาอะ แต่บ้านเขาไม่เป็นไรแต่เพียงแต่ว่าอยู่ไปแล้วเดี๋ยวมัน อันตราย อะก็เอา เอาเอาชีวิตรอดไว้ก่อน คราวที่แล้วหนีไปทีแล้วนะ เออเออ เออ
บ้านของคาเดเชียนไงรถสุด สองพันล้าน ไม่โดน เพราะว่านางจ้างนักดับเพลิงเอกชนของส่วนตัวมามาฉีด รอบบ้านไม่ให้ไม่ให้โดนบ้านนางเออคิมคาเดเชียโดนสองโดนสิ จะเหลือ ไม่โดนเกือบ อ๋อเหรอ
คือแสดงว่าไอ้ตรงที่ไหม้ก็คือเป็นเป็นอ๋อเนี่ยแต่บ้านนางไม่โดนอะไรเลย
โดนเพราะนางจ้างเลยจ้างนักดับเพลิงเอกชน

ไฟป่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้มากเลย
มันไม่ได้เกิดจากการที่มีคนไปจุดอะไร

เนี่ย บ้านนาง ใช่ แต่ถ้าสมมติไม่นางก็ได้ประกันเนาะ
ถึงบ้านฉันอยู่คอนโดฉันไม่ได้อยู่บ้านจะบ้าน

หยอกแซวกันเขาว่างั้น

ไม่อยากจะเชื่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

หวานลูกของปู